มาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะคะเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงประมาณห้าทุ่มค่ะ
ตำรวจสพเมืองมหาสารคามได้รับแจ้งเหตุนะคะว่าพบศพ
ศพนี้นะคะก็คือศพของนายพันชัยนามบุรีอายุห้าสิบ
มีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกแถวแถวลิ้นปี่นอนจมกองเลือดอยู่ค่ะ
ส่วนที่บริเวณระเบียงหน้าบ้านนะคะมีรอยเลือดหยดอยู่นะคะ
คล้ายกับว่าผู้เสียชีวิตเดินวนเพื่อที่จะเข้าบ้าน
นี่คือหน้าตาของผู้เสียชีวิตนะคะและนี่คือพิกัดบ้านหลังที่พบศพ
บริเวณหน้าบ้านเนี่ยค่ะมีรอยเลือดแบบนี้
หลานชายของภรรยาผู้เสียชีวิตที่อยู่บ้านข้างกันเป็นคนพบศพคนแรก
บอกว่าได้ยินเสียงลุงร้องดังมากเปิดไฟแล้ววิ่งออกไปดู
เห็นลุงนอนหายใจรวยรินอยู่ก็เลยรีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้า
แต่สักพักลุงก็สิ้นใจไปเลย
นางสาวทัศนีนามบุรีอายุห้าสิบปีภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ช่วงค่ำยี่สิบห้าธันวาคมสามีเมามากค่ะแล้วก็อลวาดค่ะ
เพราะว่าดื่มเหล้าตั้งแต่เช้าเธอก็เลยหนีออกจากบ้านไปอยู่บ้านเพื่อน
ช่วงดึกคนโทรไปตามบอกว่าสามีนอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน
ตอนที่เธอกลับมาคือสามีเสียชีวิตแล้ว
ภรรยาก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่สามีก็คือดื่มเหล้านะคะ
เหล้าบ่อยแต่ไม่ได้มีเรื่องกับใครไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
ก็จะมีแค่หึงหวงหวาดระแวงบ้าง
แล้วก็อีกอย่างคือเวลาเมาเนี่ยสามีชอบถือมีดแกว่งไปมาด้วยนะคะ

วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตอีกรอบหนึ่งค่ะ
แล้วก็ทางแม่กับญาติญาตินะคะนำร่างของผู้เสียชีวิตมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
ก็วันนี้ภรรยาเก่าและลูกก็มาร่วมงาน
คือผู้เสียชีวิตเขามีภรรยาเจ็ดคน มีลูกสี่คน
แม่ของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ตั้งแต่ลูกจนถึงเสียชีวิตจนถึงตอนนี้นะ
ภรรยาของลูกคนปัจจุบันไม่เห็นมาหาเลยไม่เห็นมาคุยด้วยเลย
เพียงแค่ครั้งเดียวตอนที่นำศพไปส่งแล้วก็กลับไปไม่ยอมคุยกับใครด้วย
ตามหลักแล้วภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยควรจะอยู่ควรจะมาบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แต่ทำไมไม่มาพูดไม่มาคุยไม่มาอะไรเลย
ตลอดระยะเวลาที่คบกันสองปีก็มีปากเสียงกันตลอดเรื่องหึงหวงเรื่องเงินทองบ้าง
แม่ของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าโอ้โหมันมีเรื่องมีราวกันเยอะอะค่ะ
ตลอดเวลาที่ลูกชายแม่อยู่กับภรรยาคนนี้ทะเลาะกันบ่อยนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีปัญหาเรื่องของเงินด้วยนะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าลูกชายแม่เนี่ยเป็นคนหาเงินทุกอย่างเลย
ใช้จ่ายในครอบครัวขาน้ำขาไฟเดือนนึงก็หลายพันนะ
แต่หลานของภรรยาไม่ทำงานเลยนะ
ก็เคยแบบเคยบ่นเคยดุเคยด่าจนทะเลาะกัน
แม่ของผู้เสียชีวิตก็เลยยืนยันว่าสาเหตุที่ลูกแม่เสียชีวิตอาจจะเป็นเพราะภรรยาและหลานหรือเปล่า
มีส่วนรู้เห็นอะไรหรือเปล่าช่วยกันปกปิดอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าภรรยาไม่เห็นมาพูดมาบอกอะไรเลย
แล้วหลานของภรรยาก็เป็นคนที่พบศพคนแรกด้วย
เขาบ่เหลียวเบิ้งเลยเขาบ่เบิ้ง
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากชุดสืบสวนนะครับ

พยานแต่ละคนให้การไม่ตรงกันนะ

พอสอบปากคำไปแล้วก็ให้การอีกแบบหนึ่ง
ก็ยากต่อการทำงานนะฮะ

หลานชายของภรรยาผู้ตายที่เจอศพคนแรก
หลานชายที่อายุสิบหกปีอะครับ หลังจากเกิดเหตุตำรวจนำตัวมาสอบปากคำ
เขายืนยันว่าวันเกิดเหตุไม่ได้ไปช่วยเหลือนะฮะไม่ได้เข้าไปใกล้ศพเลย
แต่ทีแรกเนี่ยบอกว่าได้ยินลุงเนี่ยร้องดังมากก็เลยไปดู
แล้วเรียกหนึ่งหกหกเก้า วันนี้ตำรวจไปที่บ้านของหลานชายวัยสิบหกปีคนนี้นะครับ
ไปถึงพบว่าเขากำลังเอาเสื้อที่ใส่เนี่ยที่ใส่เนี่ยไปซักเอาไปตากไว้ข้างบ้าน
แต่ซักเสื้อตัวนี้ตัวเดียว ก็เลยยังไงอยู่นะฮะ
ก็เลยต้องเอามาสอบปากคำมาสอบถามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าทำไมต้องซักเสื้อตัวนี้ตัวเดียวเสื้อผ้าอย่างอื่นไม่ยอมซักเหมือนกับคนปกติทั่วไป
จะซักร้างคราบเลือดอะไรยังไงหรือเปล่านะครับตอนนี้ตรวจยึดเสื้อตัวนี้เอาไปตรวจสอบแล้วนะครับ
มีพยานคนหนึ่งที่ตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำนะครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าก่อนหน้าที่ผู้ตายจะเสียชีวิตสักประมาณสามทุ่มผู้ตายขี่จักรยานยนต์ไปหาเขาที่เถียงนา
ก็ไปสูบบุหรี่กันคุยกันอยู่ยี่สิบนาทียังคุยกันอยู่เรื่องปีใหม่จะไปไหน
แล้วผู้ตายก็กลับไปบ้านหลังจากนั้นก็พบเป็นศพ
ข้อมูลตรงนี้นะครับสามารถยืนยันได้ว่าช่วงเวลาที่ผู้ตายเสียชีวิตเนี่ย
มันต้องหลังสามทุ่มแน่นอน นะฮะที่คุยกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะครับ
พยานคนนี้บอกว่ารู้จักนะเคยเป็นเพื่อนกันด้วยแต่ว่าเลิกคบกันไปแล้ว
แต่ก็ได้แค่สงสัย เราก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่ อบต.เขลานะฮะ
ที่เห็นภาพ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ตรงนี้ฮะซึ่งคาดว่าสามทุ่มเขากลับมาจากเพื่อนมาที่บ้าน
แล้วก็คงจะเกิดอะไรสักอย่างก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่เดินผ่านกล้องไป ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนั้นเนี่ย
แม้จะใส่แมสสวมหมวกแก๊ปสะพายกระเป๋าเป้เสื้อแขนยาวเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ก็ยังหนีหายไปอยู่นะครับ
ก็เลยคิดว่าซุมนี้บ่ฆ่าเลานะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะ ค่ะ
อุบัติเหตุจะฆ่าตัวตายหรือจะอะไรยังไง
รวมทั้งเรื่องทะเลาะวิวาทชู้สาวหรือว่ายาเสพติดด้วยนะครับ
ทุกประเด็นตำรวจบอกว่าสามารถเป็นไปได้หมดนะครับ
แล้วไม่เพียงแค่ในกอล์ฟนะฮะที่ต้องสงสัยตอนนี้นะครับ
หลานชายวัยสิบหกปีที่อยู่ในที่เกิดเหตุเจอศพคนแรก
ตำรวจบอกก็เริ่มสงสัยแล้วนะ
เพราะว่าตลอดเวลาของการสอบปากคำเนี่ย
ทอดไปยังคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา
แล้วให้การวกวนไม่ตรงกันสักครั้งหนึ่งนะครับ